สวัสดีค่ะ พวกเราสองสาวนะคะจากงานมอเตอร์โชว์ค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนก็มาเป็นกำลังใจให้กับนักเตะไทยของเรานะคะ
ต้องบอกว่าส่งใจเชียร์ให้นักเตะไทยของเราด้วยนะคะ
และที่สำคัญนะคะของออยมีคนในใจอยู่แล้วค่ะ
ติดตามมาตั้งแต่ยังเด็กเลยนะคะ ก็คือโค้ชซิโก้นั่นเองค่ะ
ขอให้สู้ๆนะคะ แล้วก็ขอให้ชนะด้วยค่ะ
ค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับนักเตะฟุตบอลไทยนะคะ วันอาทิตย์นี้ที่แข่งกับเกาหลีนะคะ
ขอให้ชัยชนะกลับมาค่ะอ่าส่วนการกรี๊ดโอป้านะคะ
ขอหยุดพักไว้ก่อนนะคะ นักเตะไทยสู้ๆค่ะ
วันอาทิตย์เตะกับเกาหลีก็ขอให้ชนะนะคะ
ขอให้เจสู้ๆ กลับมาก็นอนเยอะๆก่อนนะคะ
แล้วถ้าเกิดเตะเสร็จแล้ววันอาทิตย์วันจันทร์ก็มาหาเขาที่นี่มอเตอร์โชว์บูธยามาฮ่านะคะ